ที่เชียงใหม่กันหน่อยนะคะมีเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้นชุลมุนที่ว่าเนี่ยตัวละครมีไม่กี่ตัว
แต่มันชุลมุนจริงจริงเพราะงงไปหมดคือแรกเริ่มมันเริ่มจากสามีกับภรรยา
เขามีปากเสียงทะเลาะกันพอเห็นท่าไม่ดีพี่ชายที่เป็นลูกพี่ลูกน้องฝ่ายสามีค่ะ

กลายเป็นว่าไปต่อยกันกับสามีอีกทะเลาะกันเป็นวงที่สองเท่านั้นไม่พอ
มีรอปภที่อยู่บริเวณนั้นนะคะเห็นเหตุการณ์จะเข้ามาห้ามอีก
คราวนี้มารุมมาตุ้มกันไปใหญ่มีเสียงปืนดังขึ้นมาหนึ่งนัด
วงแตกกระเจิงหมดเลยค่ะเพราะดีนะคะที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแล้วก็ไม่มีใครโดนยิง
จับตัวคนก่อเหตุที่ทะเลาะวิวาดกันได้พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่รู้เรื่อง
ไม่มีปืนไม่ได้ยิง อ๋อที่ที่ทะเลาะกันอยู่เนี่ยเหรอ
ไม่มีปืนด้วย ไม่มีปืนไม่ได้ยิงงงไปหมดอ้าว
เหตุการณ์เกิดขึ้นหัวค่ำเมื่อวานนี้เองนะคะตำรวจสพเมืองเชียงใหม่เนี่ย
เขาได้รับแจ้งมาว่ามีคนทะเลาะวิวาดกันแล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นด้วย
รีบนำกำลังไปตรวจสอบระงับเหตุ จุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ในสถาบันวิจัย
และพัฒนาพลังงานของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในตำบลแม่เหี่ยค่ะ
จับตัวผู้ชายได้สองคนลักษณะเหมือนเมาสุราครับ

ทีนี้ตำรวจก็ไปตรวจค้นรถเก่งนายสมปองค่ะ

พอไปตรวจห้องพักของทั้งสองคน
คือทั้งสองคนนี้เป็นลูกจ้างที่สถาบันวิจัย

แล้วกระสุนเนี่ยของใครนี่สภาพในรถ

พอขึ้นไปตรวจที่ห้องเจอกระสุนปืน

พนักงานรักษาความปลอดภัยของสถาบันวิจัย

ตำรวจบอกคุยกับสองคนนี้ไม่รู้เรื่องแล้ว
ขอคุยกับพนักงานหน่อยละกัน

เขาเห็นผู้ชายสองคนกับผู้หญิงหนึ่งคนเนี่ย

แล้วอยู่ผู้ชายคนนึงก็เดินหนีไป
เหลือผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ด้วยกันสองคน

พยายามเจรจาตกลงอะไรสักอย่างอยู่

ก็เลยตะโกนบอกว่าแบบให้ออกมาให้หนีออกมามีปืนอยู่อะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วเสียงปืนก็ดังขึ้นปั้งหนึ่งนัด

น่าจะเหลวมองไปเห็น ทางรอปภนะครับ

ไปหาเรื่องรอพออีกครับประมาณนั้น หาเรื่องรอปภรอพอคนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับอ่าแล้วเขาชักปืนยิงใครอ่าระหว่างนั้นอะ
ผมก็พยายามเห็นปืนแล้วผมเนี่ยพยายามบอกให้รอพอนะครับ
ให้รีบรีบหนีก่อนไม่งั้นอะ
เราไม่รู้ว่าเขาจะยิงตอนไหนนะครับยิงตอนไหนยังไงนะครับ
แล้วก็ทีนี้ พอหันหลังกลับไปปุ๊บนะครับก็
ได้ยินเลยปั้งหนึ่งนัดนะครับผมก็เหลียวมาดูนะครับ
เราพอเออเป็นไงบ้างพยายามหนีแล้วครับ อะตำรวจได้ฟังเรื่อง
จากรอปภแล้วกลับมาคุยกับสมปองอีกทีหวังว่าเวลาผ่านไปสักพักหนึ่ง
ปองน่าจะได้สติขึ้นนายสมปองก็บอกว่าเขาทะเลาะกับเมีย
ก็ที่เห็นของเต็มรถเนี่ยคือเก็บของจะกลับไปอยู่บ้านเกิด
ที่จังหวัดสุโขทัยเลยไม่อยู่แล้วแล้วปรากฏว่าพี่ชายที่เป็นลูกพี่ลูกน้องเนี่ย
เข้ามาห้ามก็เลยกลายเป็นว่าเขาไปมีปากเสียงกับลูกพี่ลูกน้อง
ต่อยกันเข้าไปอีกแต่เขายืนยันนะคะว่าปืนอะไม่ใช่ของเขา
แล้วเขาก็ไม่ได้เป็นคนยิงปืนด้วย
ไอ้นี่มาห้ามพี่พี่เมียมาห้าม พี่ชายผมเอง ครับลูกพี่ลูกน้อง ครับ อ๋อพี่พี่เราอันนี้พี่เราเอง ลูกพี่ลูกน้องเอามาห้าม แล้วยังไงไม่พอใจ ก็เกิดไม่พอใจกันแล้วก็ทะเลาะกันแหละครับ อ่าแล้วเรายิงมันไหม เอาที่ไหนยิงพี่ไม่มีปืน อ๋อแล้วปืนที่ตกนั่นปืนใครอะ
ปืนใครก็ไม่รู้ปืนใครก็ไม่รู้มันตกเหรอ
ผมมี เออ ผมไม่ได้ยิงปืนครับ แค่ชกต่อยกันเฉย
ก็ชกต่อยกันธรรมดาพี่ ปืนใครไม่รู้ทำตกไม่มี
นี่หน้าตาจริงจังด้วย แต่รอพอบอกว่าก็เห็นว่าสมปองมีปืน
ก็เลยอะตอนนี้เรื่องเราไม่ตรงกันตำรวจก็เลยว่าอะงั้นเดี๋ยวสมปองกับพี่ชายที่เป็นลูกพี่ลูกน้องที่ต่อยกันเนี่ย
เดี๋ยวไปโรงพักด้วยกันนะขอไปพูดคุยสอบสวนเพิ่มเติมหน่อย
เพราะดูทรงแล้วยังดูเมากันอยู่ยังคุยไม่ค่อยรู้เรื่อง
เดี๋ยวถ้ามีข้อเท็จจริงอะไรเนี่ยตำรวจบอกว่าเดี๋ยวขอระบุแล้วก็จะได้มาแจ้งข้อกล่าวหากันทีหลัง
ครับ คือพิสูจน์ไม่ยากหรอกฮะ ดูคราบเขม่าวดินปืนดูลายนิ้วมือแฝง
นี่ก็รู้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ